เลือกตั้งคราวหน้าถึงแม้จะชัดเจนแล้วล่ะ
ว่าเราอยู่ภายใต้รัฐมนูลที่เรียกได้ว่ารัฐมนูลครึ่งใบ
เพราะสวจะมามีส่วนร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้
สวมาจากการแต่งตั้งของผู้มีอำนาจ
ฉะนั้นก็แปลว่าผู้มีอำนาจปัจจุบันต้องการจะ
ให้รัฐบาลเป็นยังไงก็ก็กำหนดผ่านสวได้
แต่แม้กระนั้นก็ตามพักการเมืองก็ยังมีฝันครับว่า
แม้จะเป็นรัฐมนูลครึ่งใบ เขาก็สู้ และคิดว่าจะจัดตั้งรัฐบาล
กันเองได้ในหมู่นักการเมืองโดยไม่ต้องใส่อาศัยคนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรี
พักที่น่าจับตามองมากก็คือพักเพื่อไทย
เพราะมีคนวิเคราะห์กันว่ากฎเกณฑ์กติกาต่างที่ออกมาเนี่ย
ออกมาเพื่อลิดรอนบอนไซค์พรรคเพื่อไทย
หลายเรื่อง ทั้งเรื่องการเลือกตั้งบัตรใบเดียว
ฉะนั้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า
มีข้อแถลงการ มีความเคลื่อนไหวจากผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทย
ว่าเขาตั้งรับยังไงกับกระบวนท่าเหล่านี้
ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันอาทิตย์
วันนี้จะคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งของพักเพื่อไทย
ได้รับมอบหมายให้ติดตามก่อติด อันเรื่องมาเกี่ยวอันเนื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายต่างๆที่ออกมา
เคยเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐมนูลมาตั้งแต่ปี สี่สิบ
แล้วก็มาทำหน้าที่สำคัญในฝ่ายนิติบัญญัติเป็นรองประธานสภาด้วย
ผมอยู่กับคุณสามารถแก้วมีชัยครับสวัสดีครับคุณสามารถครับ
สวัสดีครับ ภาพสวัสดีครับ สวัสดีครับ ที่จริงจะคุยกันเรื่องกฎหมายแต่ว่าวันนี้ที่เราบันทึกเทปก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบห
วันนี้ข่าวร้อนก็คือเรื่องของ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ ครับ
ซึ่งตอนนี้ทิศทางอย่างนี้ก็จะเรียกได้ว่าไม่ไปสารแล้วล่ะ
เขาจะเรียกว่าหนีอะไรก็ตามแต่เพราะยังไม่ชัดนะครับ
สถานการณ์อย่างนี้ กระทบไปถึง พรรคเพื่อไทยยังไงไหม?
คือผมคิดว่าเอ่อเรื่องของคดีท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ อืม
ก็สืบเนื่องมาจากท่านก็ทำนโยบาย รับจำนำข้าว ฮะ ฮะ
ซึ่งนโยบายนี้เนี่ยทางเราก็ยังคงยืนยัน ว่ามันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน อืม
อืม อืม ฮะ แล้ววันนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า พอพี่น้องชาวไร่ชาวนาเนี่ย
ขายข้าวไม่ได้ราคาไม่มีตังค์อยู่ในกระเป๋าเนี่ย ฮะอื
ก็เศรษฐกิจภาพรวมของประเทศก็มีปัญหา
ฉะนั้นผมคิดว่าไม่ว่าคดีจะเดินไปยังไงนะครับ
ท่านจะมาสารไม่มาสาร อะไรนั้นก็เป็นกระบวนการยุติธรรม ก็ไป ว่ากัน อืม อืมอ่า ฮะฮะอ่าฮะ
แต่ในในจิตใจของ ของบรรดาผู้ที่เคยสัมผัสกับนโยบายเนี้ย
มีผลทำให้ท่านต้องได้รับผลกระทบ เป็นเป็นความกันอยู่เนี่ย อืมอืม อืม
ก็มันก็ไม่น่าจะไปมีผลอะไรกระทบถึงคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทย
เพราะต้องยอมรับว่านโยบายนี้เป็นนโยบายของพรรคนะครับ
แล้วพักเองเนี่ยกำหนดนโยบายนี้ก็มาจากการได้ลงไปหาข้อมูลว่าจะทำยังไง
ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศ ได้ เป็นกำลังหลักของบ้านเมือง
โดยเฉพาะอย่างกำลังซื้อของประเทศ ก็ทำนโยบายนี้ ฮะฮะ อ่า
แม้กระทั่งพรรคอื่นๆที่ผ่านมาบริหารประเทศมาก็ ไม่ไม่ จำนำก็ประกันรายได้ อืมอืมอืม

จะไปหวังกำไรจากนโยบายสาธารณะแบบนี้เนี่ยมันก็คงหวังไม่ได้
แต่ว่าที่จริงที่จริงในข้อกล่าวหาเนี่ยก็ไม่ได้กล่าวหาว่าเป็นว่าว่าทำผิดนโยบายผิดนะ
เขากล่าวหาว่าปล่อยประละเลยก่อให้เกิดความเสียหาย
ก็ถ้าไปดูทั้งกระบวนการอันนี้เราก็ไม่ไปก้าวล่วงนะ

แต่โดย โดยข้อเท็จจริง นะที่ที่ชาวไร่ชาวนาเขาได้สัมผัส
เขาก็จะเห็นว่ากระบวนการทั้งหลายเนี่ยมันก็รอบครอบ
อย่างผมเป็นชาวนาเนี่ยก่อนผมจะเข้าโครงการจำนำ
ผมก็ต้องมีการประชุมประชาคมว่า เอาในหมู่บ้านเนี้ยนายสามารถนี่มีนาจริงไหมทำนาจริงไหม อ่า อืมอืม อ่าอ่าอ่า
ถ้าที่ประชุมประชาคมบอกว่าตรวจสอบแล้วเป็น ชาวนาจริง ผมก็ไปขึ้นทะเบียนเข้า โครงการ อ่าฮะ ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วผมก็ไป เปิดบัญชีกับธนาคารธกส นะได้ข้าวมาผมก็เอาไปจำนำยุ้งฉางที่ เขากำหนด อ่า อ่าอืม อ่า ฮะ
ในการจำนำยุ้งฉางก็จะมี surveyor ตรวจสอบคุณภาพข้าวอะไร แล้วก็เงินก็โอนเข้าบัญชีผมเนี่ยนะ
อันนี้อยู่ในคำแก้ต่างอยู่แล้วเราเราไม่ก้าวล่วงเอาไม่ก้าวที่ผมถามประโยคแรกเพราะอย่างนี้มีคนเขาวิเคราะห์ว่า สมมุติศาลตัดสินคุณยิ่งลักษณ์ มีความผิดถูกจำคุกเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยคนจะมืดฟ้ามือดินเลยเทคะแนนให้พรรคเพื่อไทย
แต่พอในมุมกลับ คุณยิ่งลักษณ์ไม่ไปศาลหรือหนี คุณสามารถมองว่าไม่ไม่เสีย ไม่เสียคะแนนนิยม คือ
ผมก็ไม่อยากจะพูดว่าวันนี้บ้านเมืองมันอยู่ในภาวะไม่ปกติ ใช่ไหมองค์กรทั้งหลายเราก็ไม่กล้าพูดฟันธงแล้วว่า เป็นองค์กรที่จะ จะจะเดินไป อำนวย ความเป็นธรรม มาก น้อยขนาดไหน ใช่ไหม อืมอืมอืม อืมฮะ ฮะ ครับ อืม อืมครับ

ว่าเอาอยู่ดีๆ สำนวนคดีทั้งหลายโผล่มาอีกไม่รู้กี่หมื่นหน้าก็มาเพิ่มมาเติม ได้ จากที่ปปช ซึ่งในกฎหมายบัญญัติว่า ต้องเอาสำนวนของปปชเป็นหลัก อืม อืมอืมครับอืมฮะ
เราก็คิดว่าเรื่องนั้นเป็นกระบวนการที่เราไม่ไป ก้าวล่วงละ ฮะ
แต่ผมยังมั่นใจ ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย เข้าใจ ว่าอะไรเป็นอะไร มั่นใจ เข้าใจ เข้าใจ
จะมีผลต่อการจะเอาคนมาเป็นหัวหน้าพักไหม
จริงแล้วคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถึงจะรอดหรือไม่รอดก็เป็นไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอยู่แล้ว
ท่านถูก ถอดถอนโดยสนชไปแล้ว ถูกถอนอยู่แล้วฮะ
แต่ว่าคนก็มองว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าวงวานว่านเครือของชินวัตรเนี่ย
ไม่ว่าจะห่างออกไปแค่ไหนก็ตามแต่ไม่ควรมาเป็นหัวหน้าพักแล้ว
ควรจะให้คนที่ไม่อยู่ในวงวานว่านเครือมาเป็นดีกว่า

คือตรงนี้มันเป็นแนวที่เราเดินมาแล้ว
ว่าต่อไปนี้เราจะพัฒนาพักให้เป็นสถาบัน
จะไม่ติดยึดอยู่ในตระกูล ใดๆ นะครับ อืม อืม
ซึ่งวันนี้ก็ได้เดินมาตามแนวนั้นโดยตลอด
ฉะนั้นเราก็คงวิเคราะห์แล้วว่าอนาคตบ้านเมืองแบบนี้
กติกาใหม่แบบนี้นะฮะเราควรจะปรับตัวยังไง นะครับ อืม
ที่จะไม่ทำให้มันเป็นจุดด้อยหรือจุดอ่อนของพรรค
ซึ่งเรามีพื้นฐานความเข้มแข็งในเรื่องนโยบายของเรามาหลายปีแล้วนะครับ
ในบรรดาระดับที่เรียกว่าแกนนำคุณสามารถก็อยู่ในในกลุ่มนั้น
ตอนนี้พอเห็นตัวหรือยังหรือว่าเอาละยังไม่เลือกกัน
แต่พอเห็นตัวหรือยังว่าหัวหน้าพักคนใหม่ เป็นใคร
ตามกติกาใหม่เนี่ยนะครับ ผู้มีบทบาทคราวหน้าเนี่ย
สมมุติจะมีการเลือกตั้งก็จะมีหนึ่งหัวหน้าพักนี่อาจจะเป็นคนหนึ่งนะ
แล้วแคนดิเดตที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่เขาให้แต่ละพรรคเสนอ
พรรคละไม่น้อยกว่าสามชื่อเนี่ยไม่ไม่ไม่เกินสามชื่อ ก็ก็อีกส่วนหนึ่ง อ่า
หัวหน้าพักเป็นด้วยไม่ได้เหรอ
ในในรัฐธรรมนูลเนี่ยนะ เขาจะเขียนอาจจะเป็นได้ถ้าได้รับการเสนอชื่อ
แต่ชื่อเนี่ยจะเลือกมาจากคนที่เอาไปแขวนไว้สามคนเสนอชื่อไปสามคน
ฉะนั้นหัวหน้าพักอาจจะไม่อยู่หนึ่งในสามที่พักส่งไปก็ได้
ถูกต้อง และและหนึ่งในสามนั่นนะไม่จำเป็นจะต้องลงสมัครอะไรก็ได้

ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเนื่องจากพรรคเราเนี่ยก็ยังถูกต้องห้ามเหมือนพรรคอื่นๆ
ที่จะดำเนินกิจกรรมทางการเมือง
ก็ไม่ได้ประชุมอะไรก็ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเราก็ประคับประคองดูสถานการณ์ไป
ยังไม่ได้ฟันทงว่าใครจะต้องมาเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าพักเป็นแคนดิเดต
จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็เร็วเกินไปที่จะพูด

เรื่องที่ตั้งใจจะเชิญคุณสามารถมาวันนี้
เพราะว่าคุณสามารถได้รับมอบหมายจากพักให้ติดตามดูกฎหมายใหม่
กฎเกณฑ์กติกาใหม่ที่ออกมาที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นว่า
หลายเรื่องดูเหมือนว่ามีผลกระทบมาริดรอนอะไรต่ออะไรในพรรคเพื่อไทย
อะไรที่คุณสามารถมองว่ากฎเกณฑ์กติกาแล้วไม่แฟร์กับพรรคเพื่อไทยมากที่สุด
หรือไม่แฟร์กับพักการเมืองมากที่สุด
จริงไม่แฟร์นี่คือไม่แฟร์กับทุกพรรคที่จะมาเล่น ใน ในกติกานี้ นะครับ อืม อืม อืม
เพราะเขาอาจจะตั้งใจเขียนที่จัดการพักหนึ่งพักใด
แต่ในสุดมันก็ต้องใช้อยู่กับทุกพรรคอะ นะก็เจอกันหมด อ่า อ่าอ่า อื

วันนี้เนี่ยเขาเจตนาไม่อยากให้พรรคใดพรรคหนึ่งได้เสียงข้างมากเด็ดขาดเหมือนเมื่อก่อน
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นระบบที่เราเรียกว่าสัดส่วนผสมจัดสรรปันส่วน เออนั่น
ก็เมื่อก่อนนี้ท่านจะเห็นว่าเวลาลงสมัครผู้แทนราษฎรจะมีบัตรอยู่สองใบ อ่า
ใบหนึ่งเลือกคนในเขตใบหนึ่งเลือกพัก
ใช่ไหมเรียกบัญชีรายชื่อพูดอย่างนี้แล้วกัน
วันนี้เนี่ยเอาเหลือบัตรใบเดียว ก็เลือกแต่คนในเขต ฮะ
แล้วเอาคะแนนนั้นมาจัดสรรเป็นคะแนนพรรคด้วยบัญชีรายชื่อพรรค ใช่
ฉะนั้นสมมุติว่าพรรคใดเนี่ยเกิดชนะที่หนึ่งในเขตครบตามสัดส่วน ที่ควรได้ อ่าอ่า

ผมช่วยอธิบายให้อย่างนี้สมัยก่อนเนี่ย พรรคเพื่อไทยได้สสเขตเยอะ ใช่
ปาร์ตี้ลิสต์ก็ได้เยอะตาม แต่ต่อไปนี้เนี่ยเขามาดูสัดส่วนแล้วพรรคเพื่อไทยควรจะได้เท่านี้ อ่าอ่า
ถ้าเขตได้แค่นี้แล้วเนี่ยเหลือปาร์ตี้ลิสต์กี่คนก็ได้แค่นั้น
ฉะนั้นเนี่ยคนเลือกพักเพื่อไทยสสเขตมากไม่ได้แปลว่าพรรคเพื่อไทยจะได้บัญชีรายชื่อมาบวกเป็นกอบเป็นกำนะ
ไม่ใช่อีกไม่ฉะนั้นโดยกติกานี้ไม่มีพักไหนได้เกินครึ่งแน่
ไม่มีไม่มีแน่นอนนะฮะ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองแม้ไม่ได้เกินครึ่ง แต่ได้เสียงข้างมากกว่าพรรคอื่น ไม่มีแน่นอน อ่าแน่นอน เออ
ไม่เกินครึ่งแต่ได้เสียงข้างมากกว่าพักอื่น
ถ้ากติกาประชาธิปไตยนี่แปลว่าอย่างน้อยพรรคนั้นเนี่ยประชาชนในฐานะเจ้าของอำนาจ มอบความไว้วางใจให้มากที่สุดเออ
ควรจะเป็น แกนตั้ง รัฐบาล เอ ควร จะเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล
แต่วันนี้เขาก็มาเขียนในบทเฉพาะการว่าการจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งต้องให้ตั้งในที่ประชุมรัฐสภาซึ่งประกอบด้วยสสห้าร้อยคนที่ ประชาชนเลือกและสวที่เขาตั้งสองร้อยห้าสิบ รวมเป็น อ่า อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบคน ฉะนั้นเนี่ยถ้าพรรคการเมืองทั้งหลายนะครับไม่ ไม่ไม่ยอมรับในกติกาที่ว่า ว่าอ้าวพรรคคุณเนี่ยประชาชนเขาให้มามากกว่าพรรคผม ฮะ ฮะ
คุณก็เอาตัวแทนที่คุณเสนอมาเป็นนายมรีพวกผมมาร่วมทำงานด้วย
มันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราต้องโดดเดี่ยวไอ้พรรคนี้เราก็ไปจับมือกับสว
เพราะว่าเลือกตั้งเนี่ยถ้าพรรคการเมืองรวมรวมรวมตัวกันร่วมมือกันนะ
มันต้องได้เสียง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงถึง จะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าเขาไม่ร่วมเขาก็จะไปจับกับ สองร้อยห้า ถูกถูก
ไอ้พรรคที่ได้มาที่ว่าแน่ๆได้สองร้อยห้าสิบต่อให้ได้สองร้อยห้าสิบ ก็มาอยู่ฝ่ายค้าน
ก็เป็นฝ่ายค้าน อันนี้ก็เป็นเป็นการออกแบบที่จะกันพรรคที่เขาอยากกัน
ทีนี้ถามว่ามาถึงวันนี้ทำใจได้หรือยังเพื่อไทยเนี่ย
เพื่อไทยเราทำใจมาตั้งนานแล้ว แล้ว
วันนี้ก็พยายาม จะทำยังไงปรับเนื้อปรับตัวให้เข้ากติกา เรา
เราก็คิดว่าเอาละเราก็พร้อมถ้าสมมุติว่าถึงเวลาเพื่อนพักทั้งหลาย
คืออย่างน้อยก็ สี่ห้า ปีในช่วงรอยต่อกติกานี้ใช้อยู่ สี่ห้า ปี
พอพอห้าปีหลังจากนี้สวก็จะมาอีกแบบละ
อีกแบบ ค่อยว่ากัน อ่าแล้วตอนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ฉะนั้นฟังดูแล้วภายใน สี่ห้า ปีนี้เพื่อไทยก็อะไรกลืนเลือด ยอมรับ
แต่ผมผมก็ไม่แน่ใจว่ารัฐธรรมนูลนี้จะได้อยู่ถึง สี่ห้า ปีไหมนะ
ว่าผมว่าจะไปทางไหนก็ตามเนี่ยสมมติไปทาง ที่เอาเอาสวมาร่วม เออเออ
แล้วก็เลือกนายกจากคนนอกเขาเรียกนายกรอบสองแล้วกัน
รอบแรกภาคการเมืองเอาคน ที่เสนอชื่อ ไม่ได้ก็ต้องเลือกรอบสอง โหวตกันเท่าไหร่ก็ ไม่ได้
รอบสองอาจจะเอาคนนอกก็ได้ ที่ไม่ใช่คนที่เสนอชื่อไว้โดยพรรคการเมืองก่อน ฮะ
ทีนี้สมมติได้คนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรีท่านสุภาพก็เคยอยู่ในสภา อืม
นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีต้องบริหารราชการ รับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษฎร ฮะฮะ
จะเสนอร่างพระบัญญัติงบประมาณจะโน่นนี่นั่น
มันไม่ใช่สวมาช่วยอะไรได้นะถึงตอนนั้นเนี่ยก็จะจะวุ่นจะย้อนกลับไปสมัยก่อน
จะเสนอกฎหมาย ทั้งฉบับมันก็ลำบากแต่ว่า ถ้า
ถ้าอย่างนั้นเขาต้องเตรียมสอสอไว้มากพอสมควรที่จะชนะโหวตในกฎหมายสำคัญสำคัญได้อยู่แล้ว
สมมติสมมติอย่างที่บอกสมมติของผมได้สองร้อยกว่าอย่างเงี้ยตรงนั้นเนี่ย
มันจะก้ำกึ่งสิ มันจะก้ำกึ่งเรียกว่าขยับตัวไม่ได้เลย เออมันจะก้ำกึ่ง
ส่วนหนึ่งไปเป็นรัฐมนตรีอะไรต่อมีอะไรมันก็จะขยับตัวยากนะ
หรืออันนี้ผมไม่มองไปถึงขนาดที่จะไปเล่นเกมอะไรกันนะ
เดี๋ยวก็มียัตติเดี๋ยวก็มีกระทู้สดเดี๋ยวก็โน่นนี่นั่นมันจะวุ่นวายหมด
และในที่สุดเนี่ยนะถ้าได้นายกรัฐมนตรี ที่ มีบุคลิกที่ อะไรเนี่ย ฉุนเฉียว
แต่ต้องไม่ ได้ เออ อ่าอ่า ไม่ ไม่หนักแน่นแต่ต้องไม่ได้
ท่านก็เห็นอยู่ในสภาพผู้แทนราษฎรไม่มีใครใหญ่กว่าใครแหละ
ในที่สุดก็ทนไม่ได้ทนไม่ได้ก็มีสองทางหนึ่งคุณไม่ลาออก
ก็ ยุบสภา หรือไม่ก็อีกทางหนึ่ง คุณก็ยุบสภา อ่า
ในที่สุดมันก็ไม่มีเสถียรภาพบ้านเมืองก็เป็นปัญหาอีก
ฉะนั้นในการที่จะไปเขียนกติกาเพื่อแก้ปัญหาหนึ่งมันอาจจะสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาอีกนะ
ก็นี่น่าเป็นห่วงอันหนึ่งทีนี้ไอ้มาดูรายละเอียดในกฎหมายพรรคการเมืองยิ่ง หนักกว่า เป็นนั้นอีก นะ เออเออเออเออเออ พักกัน
พักการเมืองนี่ก็เนื่องจากในรัฐธรรมนูลก็เขียนบอกว่า
บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการตั้งพรรคการเมือง
หนึ่งภาคการเมืองต้องบริหาร โดยเปิดเผย อ่า
สองจะต้องให้มีสมาชิกมีส่วนร่วมในการกำหนดตัวผู้สมัคร
การทำนโยบายต้องมีมาตรการที่จะให้สมาชิกไม่ปฏิบัติตามห้ามไม่ให้สมาชิกไม่ปฏิบัติตามกฎหมายอะไรเงี้ย
ซึ่งเอาวันนี้เอาละดิ มาตั้งแต่จะหาตัวผู้สมัครเนี่ย
นั้นยังอยู่ใช่ไหมตกลงที่เก็บเงินค่าสมาชิกพัก

ในเขตที่จะลงเป็นผู้สมัครในนามพัก
แต่ให้คนเลือกกันเสียรอบหนึ่งก่อนเขาอธิบายก็บอกว่าดีนี่
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยพักนึกจะส่งใครก็ไม่รู้
ไม่ได้ฟังเสียงประชาชนในพื้นที่เลย
เขาอยากได้ใครไปเป็นตัวแทนของเขา

คนมีส่วนร่วมนี่คือสมาชิกพรรค
แล้วพักเขาเขาบอกว่าในกฎหมายพักการเมืองเนี่ยนะ
ที่ไม่ใช่บทเฉพาะการนะครับเขา เขียนบอกว่า อ่า

ก็ต้องมีไม่มีสาขาพักอยู่ในจังหวัดนั้น
ก็ต้องมีตัวแทนพรรคประจำจังหวัด

ต้องมีสมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยคน
ถ้าเป็นสาขาพักไม่น้อยกว่าห้าร้อยคน
แล้วให้พวกนี้มาประชุมกัน

องค์ประชุมเอามาแค่ห้าสิบคน
ถ้าเป็นสาขาพักกับองค์ประชุมร้อยคน
ก็ให้คนห้าสิบคนร้อยคนเนี่ยแหละ
และส่งมาให้ส่วนกลาง ตัดสินอ๋อ ไม่ไม่

ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะส่งใครเนี่ยนะเราเห็นสมมติมีคู่แข่งสองคนเนี่ย
เราไปทำโพล ทำทั้งสมาชิกทำทั้งคนซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค
แต่วันนี้สโขปมันมาแค่ให้สมาชิกพัก
ซึ่งถ้าสมมติทำอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะก็เหมือนคนห้าสิบคนเอามานั่งประชุมกัน
สมมุติผมถ้าอย่างนี้นะผมแข่งกับคุณสามารถนะ ผมไปทำยังไงก็ได้
ผมซื้อเสียงไอ้ คนที่เป็น กลุ่มเนี้ย เอายี่สิบหกยี่สิบหกเสียงไง
ใช่ถูกต้อง มันก็จะเริ่มเนี่ย อ่าผม พรรคก็ส่งผมแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย
พักไปสืบมาแล้วเนี่ยคุณสามารถได้รับความนิยมมากกว่าคุณสุภาพ
ครับ คุณสามารถก็ได้เป็นตัวแทนของพรรค
แต่ถ้าระบบนี้เนี่ยผมไปซิกแซกซิกแซกนี่ผมได้คะแนนมากกว่าคุณสามารถก็ได้นะ

อย่างนี้เขาบอกว่าให้เสนอชื่อคนที่ได้ที่หนึ่งที่สองขึ้นมา
ถ้ากรรมการบริหารพักเลือกที่หนึ่งก็จบ
ไม่เลือกที่หนึ่งเอาที่สองต้องอธิบายว่าทำไมไม่เอาที่หนึ่ง
หรือไม่เอาทั้งสองอันก็ให้กรรมการบริหารพักกับกรรมการสัญหา
ประชุมร่วมกันเพราะเขาต้องมีกรรมการสรรหาอยู่ชุดหนึ่ง
แต่กรรมการสรรหาจริงๆบทบาทแค่ตรวจ สอบคุณสมบัติกับ รับสมัคร ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วถ้าไม่เอาทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ต้องส่งกลับมาเริ่มกระบวนการใหม่ เออ
มันก็จะยุ่งยากในทางปฏิบัติและจะเกิดเหตุอย่างที่ท่านสุภาพว่า
มันก็จะมีการไปซิกแซคอยู่ข้างล่าง
พอเดาได้ไหมว่าเขาคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร?
เขาก็อยากจะให้หนึ่งมันเป็นไปตามรัฐมนูลให้สมาชิกมีส่วนร่วม

มีชัยเขาให้มีกรรมการสัญหา
ซึ่งกรรมการสัญหาเนี่ยประกอบด้วยกรรมการบริหารพักครึ่งหนึ่ง
มาธิการท่านสมเจตเลยละท่านเอาใหม่เอาแบบที่ว่านี่แหละครับ ดังนั้นเลยเลยจะยุ่งยากในทางปฏิบัติ เออ
แล้ววันนี้พรรคเล็กๆทั้งหลายเนี่ยที่จะเกิดใหม่เนี่ย ก็จะอยู่ยาก เออ
แล้วจะเอาเงินทองที่ไหน ไปทำสาขา พรรคเพราะ นั้นท่านเริ่ม ต้นปั๊บ เนี่ยท่านก็ต้องไปทำ
มีสาขาพรรคนะต้องสมาชิกนะ มีสาขาไม่มีสาขาก็ต้องมีตัวแทนพรรคประจำจังหวัด
อย่างน้อย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดจังหวัดละร้อยคน อาจจะต้องเผื่อหน่อยเผื่อขาดคุณสมบัติอันเนี้ย อ่า
ก็โอ้โหต้องใช้ใจมหาศาลไม่งั้นท่านหมดสิทธิ์ส่งสมัคร
ในรัฐมนูลเนี่ยเขียนไว้ต้องการให้การตั้งพรรคการเมืองเนี่ย
ดูเหมือนง่ายเป็นสิทธิ เสรี แต่ว่าพอ มาดูพอมาดูในรายละเอียด ใช่ ใช่เป็น เสรีภาพ
เอ๊ะ ไม่ไม่ง่ายเหรอตั้งพรรคเนี่ย ไม่ง่ายอืมเอาละพักสักครู่ก่อน ไม่ง่าย
แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณสามารถแก้วมีชัยต่อสักครู่ครับ
พยายามกันเหลือเกินทั้งในรัฐมนูลทั้งในกฎหมายลูกกฎหมายภาคการเมือง
กฎหมายกรกต ที่ทำคาดว่าเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ย
จะเกิดความสุจริตยุติธรรมป้องกันการซื้อเสียงป้องกันการทุจริต
คุณสามารถก็อยู่ตรงนี้มานาน เชื่อไหมว่ามันจะเป็นอย่างนั้น

อย่างนี้ คือไอ้คนจะซื้อเสียงเนี่ยนะเขียนกติกายังไงเนี่ย
มันก็หาทางซิกแซกของมันจนได้ ไอ้ล่าสุดท่านสุภาพก็เห็นนะ อืม
อันนี้อันนี้กรณีท่านมีชัยที่ไปประชุมกันพัทยา
บอกว่าต่อไปนี้เบอร์ผู้สมัครในแต่ละเขตเนี่ย
คนละเขต ไม่ให้เป็นเบอร์เดียวกัน
อันนี้ก็ท่านก็บอกเหตุผลว่าเพื่อป้องกันการซื้อเสียง

ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้แต่มันก็จะเป็นปัญหาอีกนะ
ประชาชนทั้งหลายเนี่ยเขาก็คุ้นเคยกันมาว่า

ประชาธิปัตย์เบอร์สอง ก็เบอร์สองหมด ถูกถูกฉะนั้นเนี่ยวันนี้พอมาเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นอีกแล้ว
ก็ยังบอกว่ามันจะยุ่งยากมีปัญหา
อาจจะมีบัตรปลอม เออ ถูก แล้วสมมติในในรัฐธรรมนูญก็ดีในกฎหมายเลือกตั้งก็ดี
เราให้สิทธิ์คนไปลงคะแนนนอกเขตเลือกตั้งได้
สมมุติคนทั่วประเทศมาทำงานอยู่ปากน้ำเนี่ย
แล้วทุกคนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้ง

ก็ต้องมานะเอ๊ะท่านสุภาพอยู่จังหวัดไหนเนี่ยท่านเขตอะไร

เพราะผู้สมัครในเขตท่านมันเบอร์อะไรมาถึงเขตผม

จำเบอร์พรรค มาถึงเดินเข้าไปปุ๊บก็จะได้บัตรก็เบอร์หนึ่งก็หนึ่ง

วันนี้เนี่ยเฮ้ยผู้สมัครเขตเรามันเบอร์อะไรเนี่ยก็ต้องไปวุ่นวายแล้ว
ฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มันไม่น่าจะมีตรรกะเหตุผลอะไรมาอธิบาย
ผมเรียนท่านสุภาพว่าเนื่องจากเราออกแบบเลือก
การเลือกตั้งกระบวนการใหม่ว่ามีบัตรใบเดียว ฮะ

ฉะนั้นเวลาประชาชนเขาไปเลือกเนี่ย

ผู้สมัครนั้นหมายถึงตัวแทนของพัก
ว่าพักนี้เป็นยังไงอุดมการเป็นยังไง

พักนี้ให้ใครเป็นแคนดิเดตเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วดูตัวบุคคลว่า เออเ ป็นยังไงความรู้ความสามารถ อืมอืม อืม

และคะแนนนั้นมันไม่ใช่คะแนนของผู้สมัครคนเดียว
มันเป็นคะแนนที่ ต้องเอา ไปเป็นของ พรรคด้วยพรรคด้วยเขานิยมพรรคด้วย
ก็ยังไม่เข้าใจเหตุผลว่าทำไม
ไม่ให้มันเป็นเบอร์เดียวกันทุกเขตเลือกตั้ง
ผมฟังคำอธิบายจากพรรคเล็กๆเนี่ยเขายกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้
พอใกล้เลือกตั้งสมมุติพักเพื่อไทยได้เบอร์ห้า

เลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์ห้าทั่วประเทศ
ลงหนังสือพิมพ์บ้างขึ้นป้ายบ้างออกวิทยุทีวีมั่ง
พรรคประชาธิปัตย์ได้เบอร์สามเลือก
เบอร์สามพรรคประชาธิปัตย์ทั่วประเทศ
มีเงินนี่ไปลงโฆษณาที่นั่นที่นี่
พักเล็กไม่มีเงินไปลงโฆษณาสู้กับเขา

ตั้งแต่เรามีรัฐมนูลสี่สิบมาเนี่ยเลือกตั้งนะ
มีพระกฤษฎิกาห้ามไม่ให้พักการเมืองไปเช่าเวลาสถานี
ไปเช่าสื่อ
เวลาทั้งหลายจะถูกจัดสรรโดยกรกต.

หนังสือพิมพ์ก็ลงไม่ได้แล้วใช่ไหม ตอนหลัง ไม่ได้ ไม่ได้

ก็ขนาดแหมท่านจัดรายการเนี่ยท่านมาออกรายการเจ้าเจ้านี่ท่านยังโดนใบเหลืองใบแดงเลย

ฉะนั้นต่อไปเนี่ยมันก็ยิ่งจะไปทำอย่างนั้นลำบาก
แล้วเรากำลังคุยกันว่า
น้ำหนักของ การรณรงค์หาเสียงคราวหน้าเนี่ยนะน้ำหนักมันจะลงไปอยู่ที่ที่เขตเลือกตั้ง
คะแนนมันจะผ่านมาทางนั้นฉะนั้น

เสีย มากกว่ากันได้เสมอภาคกัน แม้กระทั่งใบปลิวคัดเอา
โปสเตอร์อะไรก็ถูกกำหนดหมดว่าขนาดต้องห้ามเกินเท่านี้นะ อ่าอ่า
จำนวนต้องห้ามเกินเท่านี้ ก็อย่างเงี้ยเขียนกันไว้ในกฎหมายเลือกตั้งมานานแล้ว
อืม วันนี้ก็เช่นกัน ฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงว่าจะมีการไปได้เปรียบเสียเปรียบกันอะไร
อืม สมัยเราเขียนรัฐธรรมนูญสี่สิบนะเราระวังเรื่องนี้มาก
ว่าทำยังไงจะไม่ให้พักใหญ่ได้เปรียบพักเล็กก็เลยกำหนดกติกามาว่า
อะไรที่พรรคทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ รัฐจัดให้ นะฮะ อืม อืม
ฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุด
หนึ่ง สอง สาม การเมืองในการเลือกตั้งคราวหน้าคืออะไร
หนึ่งห่วงอะไรมากที่สุด ห่วงความปรองดองสามัคคีของคนในชาติ
ถ้าวันนี้เนี่ยนะ เรายังไม่สามารถที่จะทำให้คนในชาติ อืม
เรามีความรักความสามัคคีถึงเวลารณรงค์หาเสียงเนี่ย
ทุกคนก็จะจะรื้อฟื้นเรื่องเก่าเก่า เอาแล้วนี่ที่เขาพยายามจะวางแผน
เรื่องปลองดองปลองเดิงไปฟังความคิดเห็นกันมาคุณสามารถก็ไป
เขาก็เชิญกันไปไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้วทำสัญญาประชาคมเก้าข้อสิบข้อ
คนที่เขามีปัญหากันอยู่เนี่ยเขาปลองดองกันหรือยังใช่ไหม
ผมก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะอยากนี้ไม่รู้ว่าจะฝากอะไร
เขียนในกฎหมายมันก็ไม่ได้หรอก ก็มันต้องอยู่กับ พวกเราเนี่ย
อืม ที่จะขึ้นไปเล่นกันบนเวทีประชาธิปไตยอืม
มันจะครึ่งใบเต็มใบครึ่งค่อนใบก็ช่างมันเถอะ
ก็อยากจะให้ทุกคนทำกันอย่างสร้างสรรค์
แต่ถ้าเรายังไปเหมือนเดิม

เนี่ยความ รู้สึกเก่าๆมันคุกรุ่นกันขึ้นมาเนี่ยอืม
ผมเป็นห่วงว่าการเลือกตั้ง
มันจะยิ่งเป็นการขยาย
ความขัดแย้งความไม่ปลองดองกันมากยิ่งขึ้น

ห่วงที่สุดคือจริงแล้วเนี่ยถ้า

ฝ่ายชนะเข้ามาบริหารฝ่ายแพ้ยอมนั่งคอยรออีกสมัยหนึ่งมันก็จบ

ผู้ชนะบริหารไม่ได้ไฟ
คนแพ้ไม่ยอมมันจะกลับมารูปเดิมอีก
เหมือนเดิมอันนี้คือปัญหา ไม่ไม่มีความหวังเลยเลย
นี่เขาอุตส่าห์ทำเรื่องปลองดองมา สามสี่ ปีเนี่ย
ก็ท่านก็เห็นว่า

คือก็ตั้งมาเลยว่าสิบข้อเอาไปตอบกันสิ
เขียนมาสิเหมือนเด็กตอบข้อสอบ
เอาสุดท้ายถามอย่างนี้ในฐานะฝ่ายการเมือง
ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างที่คาดการณ์กันไว้
โดยรัฐมนูลฉบับใหม่โดยสว.
สามารถมาชี้ตัวนายกได้ตั้งรัฐบาลได้
เอาละณวันนั้น

รอยต่อระหว่างผู้มีอำนาจ
ฝ่ายที่เป็นประชาธิปไตยแท้คอยไปก่อน

เป็นช่วงส่งผ่านเป็นช่วงลอยต่อเนี่ย
คุณสามารถมองมองว่ามันจะนิ่งไหม คือผมว่าอย่างนี้ฮะ
ถ้าผู้ที่มีอำนาจในรัฐ
กำกับดูแลเกมทั้งหลายอยู่เนี่ย
ถ้าท่านมีใจที่ที่อยากให้เห็นบ้านเมือง
มันเดินไปในทางที่มันมันชอบมาพากลตามคันลอง
จะให้นิ่งไม่ให้นิ่งก็ยังได้แต่ถ้าท่านลงมาเล่นเกมอีก
เล่นเกมอีกเล่นเกมเอง นะแล้วก็มา ให้ฝ่ายนั้นได้เปรียบให้ฝ่ายนี้เสียเปรียบ
และท่านเข้ามาแทรกแซงในทุกเรื่อง นะตั้งแต่จะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี อืม
จะให้พักไหนโดนใบเหลืองใบแดง อย่างนี้ผมว่ามันไม่นิ่งหรอก
แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับในในสภาวะที่ไม่นิ่งคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือพี่น้องประชาชน
ที่เขาเดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจกันอยู่เนี่ย เพราะมันรอไม่ได้ตรงนั้นปากท้องมันเดือดร้อน อืม
ครับ ฉะนั้นก็ฝากว่าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ไม่รู้ใครละนะ
ถ้าท่านอยากเห็นบ้านเมืองมันเดินไปดี และทุกอย่างมันสงบนิ่ง
การใช้อำนาจบาดใหญ่อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ที่จะสามารถมาทำให้ทุกอย่างมันสงบนิ่งได้
ต้องใช้ความเป็นธรรมใช้ความยุติธรรม ต้องเข้าใจหลักการประชาธิปไตย
ที่ว่าอำนาจธิปไตยเป็นของประชาชนเขาจะตัดสินใจยังไงเนี่ยอย่าไปแทรกแซง หรือบิดเบือนเขา ครับ
คำถามสุดท้ายที่นั่งประเมินกันในโต๊ะ พูดคุยกันในระดับแกนนำผู้บริหาร พรรคเพื่อไทย
ถึงแม้ว่ายังเปิดไม่เปิดประชุมอย่างเป็นทางการ เวลาพูดคาดคะเนถึงตัวเลขที่เพื่อไทยจะได้
หลังจากการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยคราวที่จะถึงเนี่ย ตัวเลขอยู่ประมาณเท่าไหร่ ตัวเลขผู้แทน
ก็สองร้อยอัพ สองร้อยอัพ สองร้อยขึ้น สองร้อยขึ้น ครับ
เอาละท่านผู้ชมครับนี่คือคุณสามารถแก้วมีชัยครับ จากพรรคเพื่อไทยมาเป็นแขกเชิญ
ขีดเส้นใต้วันอาทิตย์วันนี้ ต้องขอบพระคุณคุณสามารถ ที่มาเป็นแขกเชิญครับ
ขอบพระคุณครับ คุณสามารถ กับผมลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ